เชื่อว่าวันนี้หลายคนน่าจะมีความในใจ
ทั้งอยากระบาย

ใช่ถ้าคุณภาค ภูมิ อยู่จะต้อง ถามเป็นประจำทุกงวดว่า เป็นยังไงกันบ้างครับส่ง มาบอกได้ เออ

วันนี้ ไทยรัฐทีวีก็มีการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เออ

เห็นตัวเลขแล้วยังมีความสุขกันดีไหมคะ
บางคนน้ำตาไหลด้วยสาเหตุที่ต่างกัน

ไม่เป็นไรเขามักจะบอกกันว่างวดหน้ายังมีเสมอ

แต่ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ของคนคนหนึ่งค่ะ
เป็นวันศุกร์ประจำสัปดาห์และเป็นวันศุกร์ของผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องบอกว่า
โอ้โหอะไรจะดวงเฮงขนาดนี้คะคุณ
ใช่ยังไม่เจอนะที่คนแบบถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเยอะขนาดเนี้ย
รางวัลที่หนึ่ง สิบเก้าใบ ใบละหกล้านบาท คุณผู้ชมคะ
โอ้เป็นหลักร้อยล้าน หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาท
ผู้ชายคนนี้ที่ยืนตรงกลางหน้าตาอาจจะดู ไม่ดีใจเท่าคนรอบ
ข้าง ยังช็อก อยู่ ยังช็อกอยู่ ทำไมคุณพี่ไม่ค่อยยิ้มเลยคะ คง ตกใจ
คุณพี่คนนี้ค่ะเป็นชาวศรีสะเกษนะคะอำเภอกันทรลักษณ์ชื่อว่า
คุณสุทธิพงษ์คณะนาอายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้ว เขาประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหมายเลข เก้าหกเจ็ดสามเจ็ดห้า ย้ำ สิบเก้า ใบค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาท นี่คือภาพตอนเย็นที่เขาไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานที่สภ.กันทรลักษณ์นะคะบรรยากาศที่โรงพักเนี่ย
อะเท่าที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นอกจากพี่แก ทุกคนยิ้มกว้างหมดเลย หลายๆคน
คนอื่นเขายิ้มกันหมดเลยค่ะตัวคุณพี่นี่ยังยังช็อกอยู่ค่ะ
คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะแบ่งเงินยังไงจะเอาเงินไปทำอะไรยังไงกันบ้าง
ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะญาติญาติเอ่ยตำรวจเอ่ย
คนที่รู้ข่าวเนี่ยก็ร่วมแสดงความยินดีกับคุณพี่เขาอย่างชื่นมื่นเลยล่ะ
คือตำรวจยังยิ้มไปด้วยอะ จริง ค่ะ ยิ้มกว้างมากเออ ยินดีด้วยจริงๆ
ถ้าเราถูกรางวัลแบบนี้นะสักร้อยล้านนะคุณจะทำอะไรคะ?
ฉันจะถอดใหม่วางไว้บนโต๊ะแล้วบอกคุณอรัชพรคุณภาคภูมิ
อ่านข่าวคนเดียวสักพักนะเดี๋ยวลาพักร้อนสักสามเดือน สามเดือน
หมดแล้วเหรอคะร้อยล้านสามเดือนนะ
แล้วค่อยมาใหม่ยัง ต้องทำงานต่อค่ะ เออหาเงินต่อนะคะ
แสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะรางวัลเล็กรางวัลน้อยที่ถูกกันก็ยินดีด้วย
ส่วนใครไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะอย่างที่บอกงวดหน้ายังมีแต่ก็ย้ำ
ย้ำอีกครั้งแหละว่าก็ซื้อแบบพอดีพอดีเอาแบบหอมปากหอมคอสนุกสนาน
ค่ะ อ่า ก็มีหลายที่ค่ะสำหรับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะอ่า
ต้องขอ แสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วย ใช่ ค่ะอันนี้ที่นครราชสีมานะคะ
ยินดีด้วยนะ อะใครไม่ถูกระบายมาได้ค่ะ